ชูวิทย์บอกมันคือฮ่องกงซุปเปอร์ดิว

ฮ่องกงซุปเปอร์ดิวทักษิณกลับไทย
โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
เฟซบุ๊คของคุณชูวิทย์นะฮะฮ่องกงซุปเปอร์ดิวทักษิณกลับไทย
ภาพที่เอามาใช้ประกอบเกี่ยวข้องกับแคปชั่นไหมคะ

ขนาดสีขาวดำอย่างนี้อรัชพรยังดูออกอีกเหรอ
แม่มันจำได้ดูโลโก้แก้วสิคะดูสีสิคะ
คือภาพนี้มันเพิ่งผ่านมาไม่นานเองพี่อุ๋ยจะลืมเหรอ
นี่ฮะคุณชูวิทย์บอกว่าฮ่องกงซุปเปอร์ดิลทักษิณกลับไทย
ประธานสภาเลื่อนการโหวตนายกเพื่อไทยยกเลิกหมายประชุมแปดพรรค
ออกอาการหลังเข็นหลังเข็นไปไม่ไหวแบะท่าชวนอีกฝั่ง
มาเจรจาชนแก้วมิ้นช็อกถึงบ้าน
ก้าวไกลก็ไม่ถอยไม่ลดเพดาน
ประชาชนอดทนรอนายกคนใหม่นี่นะฮะ
แล้วก็บอกว่าส่วนสวยันเสียงแข็ง
มีก้าวไกลไม่มีสวทุกอย่างก้าวไปไหนไม่ได้
ถึงทางตันของแท้เพราะไม่มีใครยอมถอย
แต่ภาวะเงียบสงบเชื่อมโยงไปถึงสัญญาณเจรจาที่ฮ่องกงกับทักษิณ
แกนนำเพื่อไทยศาสดาก้าวไกลอำนาจเก่าทหารในทุนใหญ่
แกนนำพักคั่วอำนาจเดิมทุกอำนาจไปเคลียร์
เพื่อปิดซุปเปอร์ดิวที่ฮ่องกง มีใครบ้างเนี่ย
แกนนำเพื่อไทย ศาสดาก้าวไกล อำนาจเก่า ทหารนายทุนใหญ่
แกนนำพักคั่วอำนาจเดิมอันนี้คุณชูวิทย์บอกนะ
บอกเขาไปคุยกันที่ฮ่องกงเพื่อปิดซุปเปอร์ดิวที่ฮ่องกง
นี่ฮะแล้วก็มีข่าวทักษิณกลับบ้านสิบสิงหาคม
ตกลงซุปเปอร์ดิวเนี่ยได้ปิดจ๊อปให้ความมั่นใจระดับทักษิณ
เตรียมแพ็คกระเป๋ากลับบ้าน ทุกอำนาจพยักหน้ายอมรับซุปเปอร์ดิว
เกมเหนือเมฆลงตัวที่นายก ตัวสูงสูงนะอรัชพร

แต่ซุปเปอร์ดิว จะคุ้มกับความ ไว้วางใจที่ประชาชนมอบให้หรือไม่
หนึ่งคนแลกกับยี่สิบหกล้านเสียงอนาคตไม่กี่วัน
ได้คำตอบนี่นะฮะนี่ที่คุณชูวิทย์โพสต์นะฮะ
แต่คุณชูวิทย์บอกนายกตัวสูงใช่ไหม
ตัวสูงตอนนี้นึกออกคนเดียวเองอะพี่อุ๋ย

ใช่สูงที่สุดแล้วในบรรดาแคนดิเดต
แต่คุณจตุพรบอกนายกคือบิ๊กป้อม
คนละไซส์เลยนะ อ่านี่นะฮะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยคุณชูวิทย์นัดแถลงข่าว สิบสี่ นาฬิกานะครับ
แถลงข่าวเรื่องทำไมทักษิณถึงกลับบ้าน
เดี๋ยวรอฟังคุณชูวิทย์อีกทีหนึ่งก็แล้วกัน
โอ้ทำไมทักษิณถึงกลับบ้านเอออันนี้ก็น่าคิดนะคะ
ครับ อะ ดูเส้นทาง
อ่าล่าสุดนะฮะทุกผู้ชมครับเราได้คุยกับคุณชูวิทย์นะฮะ
คุณชูวิทย์เนี่ยบอกว่าสถานการณ์การเมืองณขณะนี้นะครับ
ครั้งล่าสุดก็คือเมื่อวาน แล้ว ต้องมีการเลื่อนการโหวตนายกของรัฐสภาด้วย
ก็เพราะว่าดิวลลับของพักเพื่อไทยที่เป็นซุปเปอร์ดิวฮ่องกงนี่แหละ
ยังไม่ประสบความสำเร็จคุณชูวิทย์บอก ดิวนี้เนี่ยต้องการให้คุณทักษิณ
กลับไทยช่วงเดือนสิงหาคม แล้วที่ตอนนี้ประกาศออกมาว่าคุณทักษิณจะกลับไทย
สิบสิงหาคมก็เพราะว่าซุปเปอร์ดิวดิวลับฮ่องกงตรงนี้เนี่ย
ประสบผลสำเร็จแล้วในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล
บอกประสบผลสำเร็จแล้วในการจัดตั้งรัฐบาลนะ
อ่า เพื่อไทยก็ไปพูดคุยกับพรรคต่างขั้วที่มีคะแนนเสียงรวม หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียง
เอาง่ายก็คือพักรัฐบาลเดิมและไม่มีพักไหน
ต้องการร่วมงานกับก้าวไกลแม้แต่พักเดียว
แต่เพื่อไทยจะไม่จัดตั้งรัฐบาลเอง
เพราะเคยพูดเอาไว้ลั่นวาจาเอาไว้แล้วตอนหาเสียงว่า

เพื่อไทยเองก็ไม่อยากจะผิดคำพูด
แต่ก็ต้องหาวิธีสลัดก้าวไกล

ก็ต้องให้พักอันดับสามอย่างภูมิใจไทยเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลสิคะ

ทีนี้แหละพอภูมิใจไทยเป็นแก่นำในการจัดตั้ง

รอให้ภูมิใจไทยกวักมือเรียกชวนไป

ชวนพลังประชารัฐชวนรวมไทยสร้างชาติ
ชวนประชาชาติ ชวนชาติไทยพัฒนา ชวนชาติพัฒนากล้า
พอจัดตั้งรัฐบาลกันไปแบบนี้ปุ๊บ
เพื่อไทยก็จะไม่ถูกสังคมมองว่าทิ้งก้าวไกล
เพราะจะอ้างว่าเขาไม่ได้เป็นฝ่ายเข้าหา

คือตอนนี้พักอันดับหนึ่งก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ

คุณชูวิทย์บอกเดี๋ยวเพื่อไทยเขาก็ต้องบอกว่าเขาก็จัดไม่สำเร็จเหมือนกัน
เพราะว่าเท่าที่คุยกันมาพยายามหารือแล้ว
ทุกคนก็บอกว่าก็ไม่ได้มันต้องมีก้าวไกล
เพื่อไทยก็บอกว่าไม่ได้เพื่อไทยก็ทิ้งก้าวไกลไม่ได้เพราะมีพันธสัญญาต่อกัน
มันติดล็อกเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าส่งไม้ต่อตามลำดับก็คือพักอันดับสาม
ก็คือภูมิใจไทยที่ได้เจ็ดสิบเอ็ดเสียงเนี่ยก็ไปจัดก็แล้วกัน
ซึ่งภูมิใจไทยเขาก็จะไปชวน
พักนู้นพักนี้พักนั้นรวมทั้งชวนเพื่อไทยด้วย
ก็ซีกเดิมเอางี้พักรัฐบาลเดิมบวกเพื่อไทย
แบบนี้เพื่อไทยก็ไม่ได้ ผิดคำพูดหรือเปล่าที่ว่า จะไม่เป็นฝ่ายไปลากพรรคของสองลุงเข้ามาร่วมจัดตั้งรัฐบาล
แต่อันนี้ตัวเองเป็นคนถูกลากเพราะตัวเองไม่ใช่แก่นำการจัดตั้งรัฐบาลแล้ว

แต่ย้อนกลับไปเมื่อกี้คุณจตุพรพูดว่าไงนะไม่ว่าใครจะเข้าหาใคร

แล้วแต่มุมมองคุณชุวิตว่ายังไงอีกบ้าง
คุณชูวิทย์บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้อาจจะลงล็อก
เพื่อไทยก็จะไม่ต้องตระบัดสัตว์กับประชาชน
เพราะเป็นฝ่ายถูกชักชวนให้รวมไปร่วมรัฐบาล
แลกเปลี่ยนที่เพื่อไทยจะให้กับภูมิใจไทยเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลก็คือ
ภูมิใจไทยจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาเป็นแคนดิเดตนายกเป็นรัฐมนตรี

และมติเสียงก็จะผ่านทั้งจากพักร่วมและสว.
ก็จะสามารถจัดตั้งคณะรัฐมนตรีได้ไม่เกินสิบสิงหาคม
คือภูมิใจไทยเป็นคนจัดแต่ให้นายกเป็นของเพื่อไทย

เพื่อไทยส่งไม้ต่อให้ภูมิใจไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
แต่ภูมิใจไทยที่เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลต้องเสนอชื่อ
แคนดิเดตนายกจากเพื่อไทยซึ่งก็คือคุณเศรษฐา
ทำไมภูมิใจไทยไม่เป็นนายกเอง

คือคุณชุวิตบอกว่าภูมิใจไทยมีข้อแลกเปลี่ยนในดีลซุปเปอร์ลับ

ดิวลลับซุปเปอร์ดิวฮ่องกง
ซุปเปอร์ดิวลลับฮ่องกงของคุณชูวิทย์เนี่ย

เพื่อไทยคุณก็เอานายกไปแต่ขอกระทรวงสำคัญอย่างนี้เหรอ
ขอคมนาคม ขอสาธารณสุข ขอกระทรวงเกษตร
คมนาคมกับสาธารณสุขเนี่ย

ว่าจะเสนอคุณเศรษฐาแคนดิเดตนายกจากเพื่อไทยก็ได้
แต่ขอคมนาคมสาธารณสุขและกระทรวงเกษตรนะ

ป้อมไม่วางมือไม่ลาออกแต่จะลดบทบาท
และมีข้อแลกเปลี่ยนแบบนี้ค่ะ
คือให้พลตำรวจเอกพัชรวาสวงสุวรรณน้องชายจำได้ใช่ไหมคะ
เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย

เราจะได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบที่ตัวสูงแล้ว
จะมีพักการเมืองหนึ่งถูกยุบจนทำให้สมาชิกพักไม่ได้เป็นฝ่ายค้านด้วย
แต่คุณชุวิตไม่ได้พูดชื่อค่ะ

อะซุปเปอร์ดิวลลับฮ่องกงนี้
คุณชุวิตบอกว่ามันเกิดขึ้นที่โรงแรมเพนินซูล่า
มีข้อมูลว่าคนที่ไปร่วมเนี่ยมีคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์
มีน้องทักษิณซึ่งคุณชูวิทย์ไม่ได้ระบุว่าคือใครค่ะ
แล้วก็มีแก่นำของพักต่างโดยตกลงดีลให้ภูมิใจไทยเป็นคนแกะข้าวต้มมัด
ซึ่งหมายถึงเพื่อไทยกับก้าวไกลที่เคยออกมาบอกว่ายังไงก็จะจับมือกันเหนียวแน่น
จับมือกันไปสุดทางจะไม่แยกออกจากกัน
เดี๋ยวให้ภูมิใจไทยเป็นคนแกะข้าวต้มมัดนั้นออกเอง
แล้วเปิดทางให้คุณทักษิณกลับไทยหนึ่งคนแลกกับ ยี่สิบหก ล้านเสียงที่เป็นของประชาธิปไตย ดีลนี้ เศรษฐา
การโหวตนายกวันพฤหัส ก็ก็ ก็นี่ไงผมถึงบอกว่าไม่ใช่เลื่อนเกี่ยวกับทักษิณกลับบ้านแผนการต่อรอง เลื่อนไปเพราะอะไรครับป๋ามันเกี่ยวกับ รัฐธรรมนูญไหม
ตามที่ผมได้รับข้อมูลมาถูกผิดก็อย่ามาว่าผม
เพราะตอนนี้เนี่ยหลายดิวหลาย ต่างดิวต่างวาระ
ดีลนี้คือคุณต้องทราบว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นข้าวต้มมัดกันอยู่
การเป็นข้าวต้มมัดพรรคเพื่อไทยแกะ ก้าวไกลไม่ออก
ดังนั้น พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะตั้งรัฐบาลเป็นแกนนำไม่ได้
ก็จะโยนให้พัก อันดับสามก็คือพรรคภูมิใจไทย
พรรคภูมิใจไทยก็จะบอกซึ่งเขาบอกมาแต่ต้นแล้วเขาไม่เอาก้าวไกล
เขาก็จะชวนพรรคเพื่อไทยมาร่วม
การยืมพูดง่ายๆว่ายืม ปาก ภูมิใจไทย เอาก้าวไกลออกไปจากเกม
แต่ก็เป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองของคุณชูวิทย์หรือว่าคุณจตุพรนะนะ
ก็เป็นมุมมองความคิดเห็นส่วนบุคคลใช่ไหมคะ
คือในขณะนี้มันก็มันก็วิเคราะห์หรือว่าสมมุติฐานสถานการณ์

มันก็ท่าได้หมดนั่นแหละใช่ไหมจะจริงไม่จริงอย่างไรอนาคตเท่านั้นจะให้คำตอบนะฮะ